มาดูเรื่องของการเมืองกันบ้าง
การเมืองต้องจับตามองไปที่เมื่อวานี้
ในการประชุมของพักประชาธิปัตย
โอ้โหประชุมกันแบบมาราทอน

รอบเย็นเป็นรอบที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ

ข้อสรุปออกมาว่าใครจะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรี
รัฐมนตรีช่วยตามโคต้าที่พักได้รับบ้างนะครับ

เชื่อว่าหลังจากนายยกรัฐมนตรีนั้น
จัดการปัญหาภายในภักดิ์พลังประชาบรัฐเรียบร้อยนะครับ
ก็ทุกอย่างก็จะนิ่งนะครับ
ส่วนเรื่องของพานไหว้ครูล้อการเมือง
โอ้โหเมื่อวานผู้สิทธิ์ข่าวก็ไปถามพลเอกประวิทย์เป็นประเด็นแรกเลยนะ
พอท่านเดินออกมาจากห้องประชุมผู้สื่อข่าวก็ซุบซิบกัน
เดี๋ยวเราถามเรื่องอะไรกันถามเรื่องนี้ก่อนไหม
ล้อการเมืองของเด็กนักเรียนนะครับ
ซึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ตอบเรื่องนี้
ฟังในเรื่องของการพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ถึงความชัดเจนในการดำรงตำแหน่ง
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลชุดหน้าก่อน

ก็ยังไม่ได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์เลย
เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ขาดของพลเอกประยุทธ์
จัดการปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐอยู่
เพราะภายในพักก็มีกระแสข่าวออกมา
ผลเอกประยุทธ์จะไปนั่งเป็นหัวหน้าพักจริงหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์จะไปนั่งเป็นประธานที่ปรึกษาจริงหรือเปล่า
ซึ่งผลเอกประวิทย์ก็ปฏิเสธเรื่องนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่น่าจะมีการไปนั่งในตำแหน่งดังกล่าว
รวมถึงทางหัวหน้าพักเองนายอุตมะก็ปฏิเสธเรื่องของ
การที่พลเอกประยุทธ์จะมานั่งในตำแหน่งหัวหน้าพักนะครับ
เมื่อถูกถามว่าจริงหรือไม่ที่มีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์
จะไปเป็นหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรตอบแทนบอกว่า
ก็ ยังไม่ได้คิดนะครับ ยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเลย
ทั้งผมแล้วก็ทั้งผลเอกประยุทธ์นะครับ
ฟังเสียงของพลเอกประวิตรหน่อยฮะ แต่ท่านเปรยๆกับคนใกล้ชิดว่าอยากจะพักผ่อนไปดูแลสุขภาพเนี่ยคือท่านได้ความตั้งใจกับการที่จะทำเนี่ยมันเหมือนกันไหม ตั้งใจอย่างนี้แต่จะพักได้หรือเปล่า ก็ก็ดูมันก็ดูไปแล้วกัน
ก็ดูก็มีมีคำสั่งโปรดเกล้ามาก็ทำถ้าไม่มีก็ไม่ทำ นะครับก็เมื่อวานนี้พลเอกประวิตรก็ถือว่าอารมณ์ดีระดับหนึ่งนะครับ
ในการตอบคำถามสื่อสื่อก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของ
พานล้อการเมืองว่าตกลงแล้วพานล้อการเมือง
ท่านได้ตรวจสอบท่านได้ส่งทหารอะไรเข้าไปหรือเปล่านะฮะ
ผลเอกประวิทย์บอกว่ายังไม่ได้รับรายงานเลย
แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามมีคนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวถามนำไปก่อนแล้วพลเอกประวิทย์ก็บอกอืม
ก็อาจจะมีนะไม่งั้นเด็กอาจจะคิดไม่ได้อย่างนี้ทำไม่ได้
ก็กลายเป็นประเด็นที่มีการพาดหัวออกมาเหมือนกัน
ผลเอกประวิทย์บอกว่าผ่านล้อการเมืองเชื่อมีคนอยู่เบื้องหลัง
แต่ว่าพลเอกประวิทย์ท่านก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์นะเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ของคนรุ่นใหม่ที่จะมีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรแบบนี้นะครับ
มาดูทางด้านของพักพลังประชารัฐกันหน่อย
เลขาธิการพรรคอย่างนายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์นะครับยอม
บอกว่าตอนนี้ได้ส่งรายชื่อผู้ที่จะเป็นนายยกรัฐมนตรีในส่วนของพักให้
ขออภัยได้ส่งรายชื่อผู้ที่จะเป็นรัฐมนตรีในส่วนของพรรค
ให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาแล้ว
บางตำแหน่งนะครับส่งไปมากกว่าหนึ่งรายชื่อ

ส่วนการเปลี่ยนตำแหน่งหัวหน้าพัก
จากนายอุตมะสาวนายนเป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ยังไม่เคยได้ยินจากพลเอกประยุทธ์โดยตรงเลยนะคุณ
ใช่ค่ะแต่ถ้าหากว่ามาได้จริง

จะทำให้การทำงานของพรรคเนี่ยสอดคล้องกับการทำงานของรัฐบาลด้วย เออนะครับก็ตอนนี้บอกว่าไม่อยากให้มองว่ามาเพื่อจัดการปัญหาการแบ่งเป็นหลายกลุ่มหลายฝ่ายหลายพวกของพรรคพลังประชารัฐ
ที่มีกระแสข่าวที่บางกลุ่มในพักก็ไม่พอใจ
เรื่องของโคต้ารัฐมนตรี
เพราะไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้หมด

ก็ไม่สามารถที่จะให้ใครพอใจได้นะครับ
ก็อยากให้ประชาชนเปิดใจ
เปิดรับคนที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยนะครับ
เป็นเรื่องที่ดีที่ว่าจะมาเป็นนักการเมืองเต็ม
ตัวเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยแบบเต็มใบ ก็คงมี

เพราะว่า ถ้าหากว่าท่านได้ มา เข้าสู่พรรคนะครับ
ก็ทำให้พรรคนั้นเนี่ยเดินหน้ากับการบริหารงานได้ดีขึ้นนะครับ

ก็คงคุยเป็นล่วงหน้ายังไม่ทราบข้อเท็จจริงเลยครับ

เรื่องราวต่างเนี่ยอย่าไปคิดว่าจะต้องมีใครทำอะไรกับมันนะครับ
ผมว่าเป็นอันนี้ก็ต้องต้องเรียนว่าเราก็ต้องดูดูข่าวสารที่ออกมานะครับ
แล้วก็กรองมันดูนะฮะว่าขณะนี้เป็นเวลาที่ อาจจะมีข่าวหลากหลาย
ที่ผมเรียนมาเสมอนะครับเราก็ต้องนั่งรับฟัง
แล้วก็ดูที่มาของข่าวสาร แล้วก็กรองมาดูว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ
อันนี้ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
เราไปดูฝากฝั่งของพักที่จะมาร่วมรัฐบาล
แล้วก็ได้โคต้าต่างในการที่จะเป็นทั้งรัฐมนตรี
รัฐมนตรีช่วยแล้วก็ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะครับ
พักรวมพลังประชาชาติไทยที่มีสอสอห้าที่นั่งนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับก็มีการประชุมในเรื่องของความคืบหน้า
การจัดหาโคต้ารัฐมนตรีที่พักได้หนึ่งเก้าอี้นะครับ
ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพักรอปชหรือว่ารวมพลังประชาชาติไทย
ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ตอนแรกตำแหน่งนี้ก็ว่าจะมีปัญหาอยู่นะครับ
ว่าทางพักพลังประชาบรัฐจะดึงกลับไปเองหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับก็เป็นของพักรวมพลังประชาชาติไทย
โดยกรรมการบริหารพักมีมติส่งชื่อหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล
ก็เป็นหัวหน้าพักแล้วครับให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการต่างประเทศตามที่รับโคต้า
โดยเมื่อวานนี้นะฮะก็มีการส่งรายชื่อพร้อมประวัติ
หม่อมราชวงศ์จตุมงคลไปให้กับนายยกรัฐมนตรีแล้ว
ซึ่งคาดว่าจะถึงมือนายยกรัฐมนตรีก็ในวันนี้ครับ สิบห้า มิถุนายนครับ
เช่นเดียวกันกับทางพรรคภูมิใจไทย
ที่มีการเสนอชื่อนายชาดาไทเศษสสอุทัยธานี
รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เช่นเดิมนะคะ
แล้วก็ให้สิทธิ์นายกเป็นผู้พิจารณาตัดสินในขั้นสุดท้าย
ส่วนตำแหน่งอื่นค่ะรายชื่อก็ยังเหมือนเดิม

นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักก็เป็นรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็
นี่ก็เป็นนายพิพัฒน์เป็นสามีนางนาธีรัชกิจประการแม่ทัพภาคใต้
ก็แบ่งโคต้ากันไปนะครับว่าใครทำผลงานอะไรยังไงนะครับ
ส่วนเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์โอ้โห เมื่อวานเนี่ยใช้เวลานานเหลือเกินนะครับ ในการที่ประชุมกันสองรอบนะครับ ทั้งรอบ
บ่ายแล้วก็รอบค่ำนะครับก็รวมๆแล้วประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงนะฮะผู้สื่อข่าวก็ไปนั่งใจจดใจจ่อรอเมื่อไหร่จะมีการประชุมกันเสร็จนะครับเป็นการหารือ

ของผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ตามโคต้า แปด ตำแหน่ง เจ็ด คนนะครับ
ตำแหน่งเจ็ดคนก็เป็นรองนายกตำแหน่งหนึ่ง

แล้วก็รัฐมนตรีช่วยอีกสี่ตำแหน่ง

เพราะว่าจะควบไงรองนายยกกับรัฐมนตรีอีกท่านเนี่ย
ควบตำแหน่งกันก็คือคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับ

กว่าจะมียกมือกันคัดค้านยกมือกันเสนอชื่อ
ที่สุดแล้วประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
การประชุมร่วมดังกล่าวนะครับก็มีการแจ้งให้ที่ประชุม
แล้วก็มีการลงมติให้ที่ประชุมรับทราบกันแล้วนะฮะ
คนที่จะมาดำรงตำแหน่งรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ก็แน่นอนแล้วครับเป็นหัวหน้าพักคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ
คนที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ก็หนีไม่พ้นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพักนะครับ
ขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ก่อนหน้านี้นะก็มีคนชิงกันนะครับ
คุณหญิงกรยากับนายนิพนธ์บุญญามณี
สุดท้ายแล้วนายนิพนธ์บุญญามณีนะครับ
ก็จะได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒน์นะครับ
นายจุติไกรเลิกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

ส่วนนายถาวรเสนเนียม
จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณหญิงกรยาโสพลพาณิชย์นะครับ
ก็จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ก็จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ตอนแรกที่จะไปเป็นคมนาคมอะไรหรือเปล่านะครับ

และความรู้ความสามารถแล้วที่นำมา

ที่ประชุมก็มีการนำเรื่องของคดีความ
แล้วก็บุคคลที่เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับการทุจริต
รวมถึงคนที่เคยรับตำแหน่งรัฐมนตรีมาแล้ว

ขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีของนายถาวรเนี่ย
ถูกตั้งคำถามโดยนายวิรัติร่มเย็น

ว่าตำแหน่งนี้มันไปเป็นโคต้าของภาคใต้ไปซะหมดนะครับ
จนต้องมีการลงคะแนนลับ
ซึ่งผลปรากฏว่านายถาวรได้รับการสนับสนุน

นี่คือข้อสรุปจากพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
ส่วนเรื่องของผ่านล้อการเมือง
เรื่องนี้เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกแล้วเนี่ยนะคะ
กรณีที่นักเรียนมัธยมหลายโรงเรียนทำพานไหว้ครู

นักข่าวก็สอบถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ด้วย
ก็ได้คำตอบว่าทราบเรื่องแล้วจากสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าว
แต่ว่ายังไม่ได้รับรายงานโดยละเอียด
รวมถึงถามไปในกรณีที่บอกว่ามีทหารและตำรวจเข้าไปพบนักเรียน
ท่านก็บอกว่าเชื่อว่าคงมีผู้คิดให้

แต่ต้องมองว่าเรื่องนี้ต้องเคารพในสิทธิและเสรีภาพ
การแสดงความคิดเห็นด้วย

ทีนี้อีกบุคคลหนึ่งที่อยู่ในพานไหว้ครูนอกจากผลเอกประยุทธ์นี่คนนี้ค่ะ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะครับ
ก็ถูกมองว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ก็มีผู้สิทธิ์ข่าวไปถามคุณธนทรอยู่เบื้องหลังการทำพานของเด็กหรือเปล่านะฮะ
คุณธนทรเมื่อวานตอบคำถามผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
ขอชื่นชมไอเดียของเด็กนักเรียนที่มีความสนใจเรื่องการเมือง
ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ได้แสดงความเห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว
พร้อมยืนยันว่าไม่มีคนในพักอนาคตใหม่หรือใครอยู่เบื้องหลังของเรื่องดังกล่าวทั้งสิ้นนะครับ
ฟังเสียงของทั้งท่านรองนายยกผลเอกประวิทธิ
แล้วก็คุณธนทรหัวหน้าพักอนาคตใหม่กันนะครับ
เป็นสิทธิเสรีภาพของเด็กเขานะครับ
ขณะที่โรงเรียนต่างเขามีการสรุปออกมานะ
โรงเรียนไหนบ้างที่มีการทำผ่านล้อการเมืองนะครับ
ก็มีโรงเรียนชุมพลพลพิสัยที่จังหวัดน้องคาย
พานไหว้ครูเป็นรูปตาชั่ง
สื่อความหมายว่าสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้งของคอสช.
มีน้ำหนักมากกว่าประชาชนหลายล้านเสียงนะครับ
ทางโรงเรียนทางคุณครูทางผอเมื่อวานออกมาให้สัมภาษณ์
แล้วเอาพานมาโชว์ให้ดูเลยนะพานต่างไม่ได้ถูกยึดไป
อยู่ที่เดิมนี่แหละที่โรงเรียน
ยืนยันว่าจัดทำพานไหว้ครูเพราะรักประชาธิปไตย

ส่วนใครจะตีความอย่างไรเป็นดุลยพินิษฐ์ของแต่ละคน
ขณะที่พอโรงเรียนอย่างพอพิพัฒน์ศรีสุพรรณ
ยืนยันว่าไม่มีทหารเข้ามาที่โรงเรียน
มีเพียงตำรวจสองนายมาอันนี้ยอมรับ
แต่มาที่โรงเรียนเพื่อดูแลความเรียบร้อย
ในวันที่มีการจัดไหว้ครูเท่านั้นเอง
แล้วก็ไม่ได้มีการสั่งให้ลบภาพ
ส่วนพานรูปตาชั่งที่เอียงเนี่ย

มันดูเอียงเพราะว่ามุมภาพ

บอกว่าจริงเด็กทำมาเท่ากันนะ
เอียงไงมันก็เลยทำให้ดูอีกฝากฝั่งหนึ่งมันหนักกว่า
เพราะว่าสิ่งที่เด็กต้องการนำเสนอคือ
เสียงสวสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยเท่ากับหลายล้านเสียง
อันนี้เขาบอกมา แต่ตอนนี้สงสัยมัน กาวมันคงหลุดแล้วมันละเอียงเลยนะฮะ

รวมถึงทางด้านของนักเรียนที่ทำพานด้วยนะฮะ สำหรับพานนี้นะคะที่พวกหนู
เป็น ตัวแทนของ หลายล้านเสียงนะคะ
ก็คือเป็นเป็นตัวแทนของประชาชนนั่นแหละค่ะ
แล้วแต่คนจะมองว่ามันสื่อไปในทางไหน

มีแต่คนโจมตีสวว่ามีการเลือกตั้งแต่
เขาก็เลยเข้าใจว่า สองร้อยห้าสิบ สวเนี่ยก็คือตัวแทนของหลายๆล้านคนที่อยู่ในประเทศไทย
ซึ่งรัฐธรรมนุนเป็นคนกำหนดแล้วประชาชนก็ผ่านรัฐมนุนตัวนี้มา
ครับ ครับประชาวิจารณ์ทำอะไรถึงเป็นรัฐธรรมนูญมา

คน นี้เขาเขาเลยทำตาชั่ง
แต่ว่าในตัวนี้ที่ไปถ่ายมันเอียงใช่ไหม
ก็นอกจากโรงเรียนชุมพลพลพิสัยแล้วนะครับ
ก็ยังมีโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีอำเภอเมืองพิศนุโลก
ทำพานเป็นรูปรถถังนาฬิกายืมเพื่อน
แล้วก็เรือดำน้ำแล้วก็หีบเลือกตั้งด้วย
โรงเรียนในกรุงเทพก็มีนะครับโรงเรียนหอวังทำพานเป็นรูปครู
เป็นรูปสามนิ้วพร้อมข้อความแฮชแท็ก
ทำผ่านล้อการเมืองประเด็น สองร้อยห้าสิบ สว แล้วก็ผ่านรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
ถ้ามองในมุมดีก็ถือว่าคนรุ่นใหม่สนใจในเรื่องการบ้านการเมืองมากขึ้น

คือมีนักวิชาการบางท่านที่ออกมาพูดถึงเรื่องของมุมมองของเด็กนะครับ
บอกว่าการทำพานแบบนี้
อาจจะไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแนวคิดแบบเดิมไปที่ต้องมีอะไรนะอะไรที่สำคัญ
ดอกมะเขืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นการสื่อสารให้ผู้ใหญ่รับรู้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เด็กพยายามสื่อสารผ่านทางผ่าน ให้ไปมองเรื่องของการสื่อสารมากกว่า ครับใช่ เออแล้วก็
เรื่องนี้เอาจริงกลายเป็นประเด็นมาสองวันแล้วแหละ

เพราะว่าแฮชแท็กพานไหว้ครูเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์เลยเหมือนกัน